ส่วนศูนย์บัญชาการติดตามสถานการณ์หรือว่าสตสนะครับ
ก็ได้วางแนวทางการอำนวยความสะดวกด้านการจราจร
ไม่ว่าจะเป็นทางบกหรือว่าทางเรือให้กับประชาชนนะครับ
ที่จะเดินทางเข้าไปถวายศักระพระบรมศพเบื้องหน้าพระบรมโกศ
ณพระที่นั่งดุสิตมหาประสาทในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้นะครับ
โดยนายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
เปิดเผยผลการประชุมสตสนะครับว่า
ฝั่งธนบุรีจะปิดถนนแยกอรุณอมรินตั้งแต่เวลาเจ็ดนาฬิกา
เช่นเดียวกับฝั่งพระนครที่จะปิดถนนตั้งแต่แยกหลานหลวงไปตลอดเส้นราชดำเนิน
รวมถึงรอบนอกที่อาจจะปิดถนนแยกหลักเพื่อให้รถรับส่งของขอสมก.
สามารถเข้ามาส่งประชาชนบริเวณพื้นที่ชั้นในตามจุดต่างๆได้
ขณะที่กระทรวงคมนาคมก็จะทดลองเดินเรือโดยสารขนาดใหญ่ สี่ร้อย ที่นั่ง
ในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้จากท่าเรือสาธรณ์มาอย่างท่าช้าง
ก่อนที่จะเปิดใช้จริงในวันที่ ยี่สิบเก้า แล้วก็จะพิจารณาจุดบริการอื่นเพิ่ม
ส่วนประชาชนที่จะเข้าถวายสักการะกองอำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อย
หรือกอรศก็จะตั้งจุดลงทะเบียนรับบัตรคิวคาดว่าจะรับได้วันละ หมื่น คน
ขณะที่กระทรวงมหาดไทยก็จะบริการประชาชนจากต่างจังหวัด
จังหวัดละ เจ็ดร้อยห้าสิบ คนทั่วประเทศวันละ สามพัน คน
เช่นความดันบ้างเบาหวานบ้างแล้วลืมเอา
ได้ นะเราพบ พี่น้องประชาชน จำนวนไม่น้อยเลยมีปัญหา
เรื่องโรคลมชัก ซึ่งเมื่อกี้คุณหมอก็รายงานให้
ต้องรีบมาพบแพทย์เราพร้อม ที่จะให้บริการ
นอกจากนี้สำนักพระราชวังก็จะเปิดให้นักท่องเที่ยว
เข้าชมวัดพระแก้วในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนะครับ

หารือกับบริษัทท่องเที่ยวและผู้บริหารโรงแรม

โดยมีตำรวจดูแลการจราจรที่จอดรถนักท่องเที่ยว สองร้อย คัน
แล้วก็จะเปิดให้เข้าชมพระบรมมหาราชวัง
ตั้งแต่เวลา แปดถึงสิบหก นาฬิกาทางประตูวิเศษชัยศรี
ส่วนประชาชนทั่วไปจะเข้าศักระผ่านทางประตูมณีนพรัฐ
และหลัง สิบหก นาฬิกาก็จะเปิดให้เข้าทางประตูวิเศษชัยศรี
และออกทางด้านประตูเทวาพิรมและประตูวิมารเทเวศ
สำหรับการแต่งกายก็ให้เป็นไปตามระเบียบสำนักพระราชวัง
แต่อาจจะอนุโลมต่อผู้สูงอายุที่ไม่ชินกับการสวมรองเท้าหุ้มส้นครับ